รถกระบะชนประสานงากันที่จังหวัดร้อยเอ็ด

คือรถทั้งสองคันเนี่ยมีหญิงตั้งคัน
หญิงตั้งคันที่ตั้งคันได้เพียงหนึ่งเดือนเนี่ย

แต่อีกหนึ่งคนตั้งคันได้แปดเดือน
คนนี้ต้องผ่าเอาลูกออกนะคะเพื่อรักษาชีวิตแม่เอาไว้ค่ะ
คนที่จะต้องผ่าตัดลูกออก
ชื่อว่านางสาวอรัญญาจันทราอายุยี่สิบสี่ปีตั้งคันได้แปดเดือน
ส่วนอีกหนึ่งคันนะคะเป็นรถกระบะสีเทาคู่กรณี

ชื่อว่านายอนุชาประทุมชาติอายุสิบแปดปี

เป็นภรรยาของคนขับค่ะชื่อว่านางสาวพนิดาทิพย์จรูน
เหตุการณ์นี้รถพังยับทั้งคู่เลยนะ
ทั้งกระบะฟอร์ดสีขาวแล้วก็กระบะอิซูซุสีเทาเนี่ยนะฮะ
ในรถสองคันมีคนท้องทั้งสองคันเลย
คันหนึ่งเสียลูกไปเสียลูกในท้องไป
คันหนึ่งเสียทั้งชีวิตแม่แล้วก็ลูกในท้องด้วยนะฮะ
วันนี้มีงานศพค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดนะคะ

เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนางสาวพนิดาที่อายุสิบหกปี
แม่ของผู้เสียชีวิตเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
เขยกับลูกสาวเดินทางกลับจากทำงานรับเหมา
ติดตั้งกระจกในตัวอำเภอโพนทอง
ปกติลูกเขยกับลูกสาวใช้เส้นทางนี้ไปกลับบ้านทุกวันค่ะ
ไม่คาดว่าไม่คาดคิดว่าจะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้าย
ตอนนี้เสียใจมากที่ต้องมาสูญเสียลูกสาวจากไปแบบกระทันหัน
ก่อนหน้านี้ตรวจพบว่าตั้งคันได้หนึ่งเดือนกำลังจะไปฝากคันอยู่เลยค่ะ
กับหมอช่วงเดือนหน้าแล้วก็มีรางสังหรณ์เกิดขึ้นจากความฝันด้วยนะคะ
ก็คือหลานหลานฝันว่ามีสาวอายุสิบหกปีเสียชีวิตแล้วก็มาเล่าให้ฟัง
แต่ก็ไม่ได้คิดนะคะว่าจะมาเป็นลูกตัวเอง
สรุปสุดท้ายค่ะก็ถือว่าเป็นลังสังหรณ์นะคะ
มาทำให้ลูกตัวเองเสียชีวิตแบบนี้
แม่บอกว่าได้มีการประกอบพิธีสวดถอดวิญญาณของลูกสาวกลับมาสู่ร่าง
เพื่อนำมาบำเพ็ญกุศลศพและจะมีพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้

พ่อลูกเอิ้นหลานฝันแม่ก็คิดพ้อเลยบัดไปเห็นลูกตายเลยแม่ก็ทำใจบ่ได้เฮ็ดจั่ง ไปกอดลูกกอดหยังก็ว่ามันลูกว่าตายนะจ๊ะ ผู้สื่อข่าว
ทางต่อไปที่บ้านพักของนายตรการคำบัวโคตรอายุยี่สิบเจ็ดปี
ฝั่งนี้เป็นคู่กรณีคือรถกระบะสีขาว
ตรการได้รับบาดเจ็บมีอาการปวดแน่นหน้าอก
และปวดตามร่างกายค่ะกลับมาพักฟื้นที่บ้าน
ยังไม่สามารถพูดคุยได้นะคะนอนอยู่แบบนี้
พ่อเนี่ยเล่าให้ฟังเป็นพ่อของหญิงที่ตั้งคันอายุแปดเดือนค่ะ
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุลูกเขยกับลูกสาว
อยู่ระหว่างเดินทางไปร่วมงานศพของอาที่ศรีสะเกด
ใช้เส้นทางนี้ก็คือถนนสายร่องคำโพนทองมุ่งหน้าอำเภอโพนทอง
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุลูกเขยอยู่ในช่องจราจรของตัวเอง
แต่ในแนวทางการสอบสวนตนก็มีหลักฐานเป็นกล้องหน้ารถ
เดี๋ยวจะมอบให้กับตำรวจไปประกอบสำนวนคดีค่ะ
คือฝั่งนี้เขาก็ยืนยันนะฮะว่าเส้นทางที่ขับไปถูกเส้นทาง
หมายถึงว่าถูกช่องการจราจรไม่ได้เป็นต้นต่อของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
นี่ฝั่งนี้เขาก็ยืนยันออกมาแบบนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของอาการลูกสาวค่ะพ่อบอกว่าก็ต้องรอให้ลูกสาวอาการปลอดภัยก่อน
เพราะตอนนี้สูญเสียอายุคันทารกในอายุคันแปดเดือนไปจากอุบัติเหตุ
ได้รับแรงกระทบกระเทือนต้องผ่าตัดลูกออกไป
อาการยังคงสาหัสอยู่ในความดูแลของแพทย์ก็คือยังคงต้องอยู่ในห้องไอซียู
ลูกสาวเสียเลือดมากค่ะเมื่อวานต้องใช้เลือดประมาณห้าสิบเอ็ดถุง
อกจากนี้ขอขอบคุณผู้ที่ใจบุญร่วมบริจาคเลือดเพื่อช่วยชีวิตลูกสาวด้วย

ยังบ่ทันได้คิดเรื่องเรื่องเรื่องนี้หรือเป็นเรื่องคดีครับ
ตัวนี้ให้เจ้าหน้าที่เราจัดการไปก่อน
เพราะว่าตอนนี้เขากับมันก็ทั้งสองฝ่ายมันก็สูญเสียนะครับ
อาการล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงนะครับ
ตอนนี้นะครับน้องรู้สึกตัวครับรู้สึกตัวแต่ว่าแต่ยังต้องการเลือดนะครับเลือดครับเพราะว่าเลือดยังต้องการโดยโดยเฉพาะ
เกล็ดเลือดครับ พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการเชิญตัวพยานในจุดเกิดเหตุไปสอบปากคำเพิ่มเติมรวมถึงการตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถของรถฟอร์ดสีขาวประกอบกับการตรวจสอบวิถีรถของตำรวจพิสูจน์หลักฐานเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ
ไปค่ะ นะครับเพราะว่าฝั่งรถสีขาวเนี่ยเขาก็อยากเรียกร้องความเป็นธรรมเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้โดนสังคมมองว่า
ของอุบัติเหตุที่ทำให้สาวท้องแก่สาวท้องอ่อนเสียชีวิตนะครับ